ส่วนกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบห้าสงขลาเกมส์นะครับ
วันนี้วันสุดท้ายเดี๋ยวมีพิธีปิดในช่วงเย็นนะครับ
แล้วก็มีกีฬาชนิดใหม่ที่เพิ่งจะถูกบรรจุเข้าในครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ติดตามรายงานได้จากคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกีฬาน้องใหม่
ที่เพิ่งถูกบรรจุในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติสงขาเกมเป็นครั้งแรกครับ

ที่ขอบอกเลยว่าความมันนั้นไม่แพ้กีฬาชนิดอื่นอย่างแน่นอน

ซึ่งลีลาของแต่ละคนยอมรับครับว่าไม่ธรรมดา
มีทั้งการยิงแบบหมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศา

เรียกได้ว่าดูแล้วเพลินตาครับ
และผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับกฎกติกาต่างของกีฬาชนิดนี้

แบมกับน้องวาดจากทีมกรุงเทพมหานคร
เพราะดูแล้วน่าจะเหมาะสมที่สุด
โดยเฉพาะน้องแบมผู้เล่นหมายเลขสี่คนนี้แหละครับ
มีดีกีเป็นถึงเยาวชนทีมชาติไทยรุ่น สิบหก ปี
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเธอกันเลยดีกว่าครับ
ก็จะมีสองพีเรียสนะคะ
พีเรียดละสิบนาทีมีพักครึ่งห้านาที
ใช่แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราแข่งเนี่ยสองพีเรียส

แต่ว่าถ้าเราแข่งแล้วพีเรียสชนะกันอย่างละหนึ่ง

เราก็จะเป็นการชุดเอาท์แทน
ด้วยการยิงห้าคนชายฝั่งละห้าคน
เป็นเริ่มจากประตูเปิดยิงไกลไปยิงฝ่ายตรงข้ามค่ะ
ถ้าแอร์บอลก็จะได้สองแต้มค่ะ
ก็คือการโยนบอลลอยบนกลางอากาศค่ะ
แล้วก็เราโดดตัวไปยิงค่ะก็จะได้สองแต้ม
แล้วก็การหมุนตัวหมุนตัวยิงกลางอากาศก็จะได้สองแต้มเหมือนกันค่ะ

แล้วความยากความยาก ความยาก
อยู่การควบคุมบอลค่ะ
ก็คือพอเราหมุนขึ้นไปเนี่ย
เราจะต้องมองเห็นประตูให้หมดแล้ว
เราก็ต้องแบบ ดูทิศทางบอลค่ะ

เสน่ห์ของกีฬาชิ้นนี้ก็เป็นเรื่องการจบแต้มค่ะ

เพราะว่าปกติกีฬาอื่นเขาจะไม่ค่อยมีแบบนี้
อันนี้จะเป็นพิเศษก็คือแบบกระโดดหมุนตัวยิง
กระโดดแอร์บอลอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ขอฝากกีฬาแฮนดบอลชายหาดด้วยนะคะ
เป็นกีฬาใหม่เป็นไม่ค่อยมีคนรู้จัก
ก็อยากให้ทุกคนมาลองดูลองเล่นดูบ้างอะไรอย่างนี้

หลังจากนี้หวังว่าบรรดาแฟนกีฬา
จะเปิดใจรับกีฬาแฮนดบอลชายหาด
ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการรับชมกีฬานะครับ

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน